พยาวชาวบ้านเขาไปเจอเห็ดลักษณะแปลก

เป็นเห็ดที่พ่นควันออกมาได้ด้วย

เห็ดอันนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นควันไหม
ไม่ได้ติดแบบไอเย็นโปรยละออง

อะไรฟิลแบบ ให้ความเย็นกับต้นไม้อะไร

เกาะติดอยู่กับต้นห้างขนาดใหญ่นะ

อยู่ด้านหลังพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจริมถนนครับ
ตรงนั้นเนี่ยก่อนถึงน้ำตกแม่เหยียน

เห็ดยักษ์เนี่ยมันสีแบบเทาดำ

ออกดอกบานแผ่ซ้อนกันเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆ
ขนาดกว้างเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร

ส่วนขอบดอกเนี่ยก็เป็นรอยหยักครับคุณผู้ชมฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นเห็ดในกลุ่มเห็ดลินจือ

ที่น่าแปลกก็คือควันขาวที่มันพวยพุ่งออกมา

คนไปเห็นก็ตกใจเอ๊ะงงทำไมมีควันออกมา
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อนครับ